ทัชมาฮาวอนุสรสถานแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่
แล้วก็ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ในโลกยุคใหม่

ตั้งตรงานอยู่ริมแม่น้ำยมุนา
เป็นที่ที่นักท่องเที่ยวที่ไปอินเดียไม่ควรพลาด
แต่ว่าในช่วงหลังๆนี้ทัชมาฮาลที่มีสีขาวใสกลับต้องมัวหมองจนมีสีออกเหลืองจากมลพิษ
รอบด้านที่รุมเร้า ถึงแม้ว่าจะมีมาตรการต่างๆออกมานะครับ แต่ก็ยังช่วยอะไรไม่ได้มากทำให้ตอนนี้ต้องมีการทำความสะอาดทัชมาฮาลกันครั้งใหญ่ ซึ่งกระบวนการในการทำความสะอาด
เพื่อทำให้ทัชมาฮาวกลับมางดงามอีกครั้ง

ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือภาพประวัติศาสตร์ขณะที่เจ้าชายวิลเลี่ยม
ประทับเคียงข้างกันบริเวณด้านหน้าทัชมาฮาน

ระหว่างทั้งสองพระองค์เสด็จเยือนอินเดีย
เมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา
ทัชมาฮานเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่สุดของอินเดีย
โดยแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวทั้งในและนอกประเทศหลายล้านคน
เดินทางมาเยี่ยมชมความงดงามของสุสานหินอ่อน
ในสมัยศตวรรษที่ สิบเจ็ด แห่งนี้กันอย่างเนืองแน่น
ทัชมาฮานเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกโดยยูเนสโก
ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำยุมนาในเมืองอัครา รัฐอุตรประเทศ
ขณะเดียวกันยังได้รับการยกย่องว่า
เป็นตัวอย่างของสถาปัตยกรรมที่ดีที่สุดในยุคโมกุลของอินเดีย
แต่ความสวยงามของทัชมาฮานกลับต้องมัวหมอง
มลพิษทางอากาศและความเก่าแก่ที่เกิดขึ้นตามเวลา
จนทำให้โครงสร้างหินอ่อนสีขาวกลายไปเป็นสีเหลือง
มองดูแล้วไม่สะอาดตาเหมือนในอดีต
สุกรรมอนันต์นักประวัติศาสตร์จากเมืองอัคราบอกว่า
หินอ่อนสีขาวบริสุทธิ์คือความงดงามของทัชมาฮาน

ก็เท่ากับเป็นการทำลายความสวยงามของทัชมาฮาลไปด้วย
ซึ่งการแก้ปัญหาดังกล่าวก็คือ
การใช้โคลนพอกเพื่อทำความสะอาดผิวหน้าหินอ่อนของทัชมาฮาล
ที่รับผิดชอบการดูแลอนุสรสถาน
ได้รับงบประมาณกว่า ยี่สิบแปด ล้านบาท
สำหรับภารกิจทำความสะอาดทัชมาฮาลครั้งนี้
แผนการดังกล่าวครอบคลุมถึงการจัดระบบคิวให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ปรับปรุงพื้นที่สีเขียวโดยรอบ
รวมถึงการพอกดินมุลตานีที่อุดมไปด้วยปูนขาว
ช่วยฟอกสีได้ตามธรรมชาติ
ภูวันวิกรม นั กโบราณคดี ผู้ควบคุมงานเปิดเผยว่า और ये
ตามพื้นฐานแล้วดินดังกล่าวทำงานตามทฤษฎีการดูดซึม
คนงานจะพอกดินมุนตานีเป็นชั้น
ก่อนที่จะปล่อยให้แห้งแล้วค่อยล้างออก
ดินจะช่วยดูดซับความหนืดและอนุภาคฝุ่นละอองจากพื้นผิวให้ออกมาด้านนอก
โดยไม่เป็นอันตรายและกัดกร่อนหินอ่อนแต่อย่างใด
เบื้องต้นมีกำหนดจะทำความสะอาดไปจนถึงอีกสองปีข้างหน้า
แต่มลพิษจากการจราจรติดขัดและโรงงานในเมืองใกล้เคียง
เป็นอุปสรรคสำคัญที่ขัดขวางกระบวนการทำความสะอาด
ทำให้ทัชมาฮานกลับไปสกปรกอีกครั้ง
อดคล้องกับผู้เชี่ยวชาญที่ระบุว่า
กำมะถันในอากาศทำปฏิกิริยากับหินอ่อนจนทำให้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองด้วย
ขณะที่นักท่องเที่ยวต่างชาติบางรายค่อนข้างพึงพอใจกับโครงการดังกล่าว
ฟิลิป โลโบริง นักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียบอกว่า

สำหรับการทำความสะอาดสถาปัตยกรรมดังกล่าว
เนื่องจากทัชมาฮานสร้างขึ้นเมื่อนานมาแล้ว
แต่ตอนนี้ต้องยอมแพ้ให้กับปัญหามลพิษ

ความพยายามในการอนุรักษ์อนุสรณ์สถานแห่งนี้เอาไว้ไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก
เนื่องจากเคยมีการทำความสะอาดทัชมาฮาลด้วยโคลนมาแล้วก่อนหน้านี้ถึง สาม ครั้ง
โดยครั้งล่าสุดคือเมื่อ แปด ปีก่อน
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ศาลฎีกาของอินเดียขอให้โรงงานที่ตั้งอยู่ใกล้กับทัชมาฮาล
เปลี่ยนไปใช้เชื้อเพลิงสะอาด หรือย้ายออกจากพื้นที่
ส่วนรถยนต์ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปภายในรัศมี สอง กิโลเมตร
เพื่อปกป้องอนุสรสถานแห่งนี้จากมลพิษทางอากาศ
และให้ใช้รถที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รวมถึงอูฐรับส่งนักท่องเที่ยวแทน
นันต์เชื่อว่าการทำความสะอาดพื้นผิวของทัชมาฮาลด้วยการพอกดินดังกล่าว
เป็นหนึ่งในวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด
เนื่องจากไม่มีวิธีการอื่นแล้วที่จะทำความสะอาดได้อย่างปลอดภัย
เนื่องจากถ้าใช้สารเคมีก็จะก่อให้เกิดปฏิกิริยาอื่นขึ้น
นี่จึงเป็นวิธีที่ปลอดสารเคมีมากที่สุดสำหรับปกป้องผิวของโบราณสถานแห่งนี้
ขณะที่หออาซานเรียงรายรอบทัชมาฮานที่ผ่านการทำความสะอาดแล้วนั้น
ตอนนี้สดใสยิ่งกว่าอนุสรสถานแห่งความรัก
แต่ก็ยังคงต้องรอดูกันต่อไปว่าอีกนานเท่าใดที่อาคารเหล่านี้จะกลับไปสกปรกอีกครั้ง ตีสิริเสวิเศษ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน